คุณผู้ชมครับเฝ้ารอกันมาด้วยความลุ้นระทึกนะครับ
การพาตัวพลายศักดิ์สุรินครับ
เป็นช้างไทยที่เป็นทูตสันธวไมตรี
ไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนของคนไทย

พาเขากลับมาเมืองไทยเพราะว่าเขามีอาการไม่ค่อยสบาย
นี่เป็นภาพตอนที่เตรียมนำตัวเนี่ยขึ้นเครื่องมาเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องมีการติดกล้องเอาไว้เพื่อจะได้ดูสังเกตอาการตลอดเวลาว่าเขามี
อาการเป็นยังไงออกจากศรีลังกาเมื่อตอนช่วงเช้าประมาณเจ็ดโมงกว่าๆกำหนดการคือจะมาถึงสนามบินที่เชียงใหม่ค่ะ
ประมาณบ่ายสองโมงซึ่งตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบเอ็ดนาที

ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปรอต้อนรับกันเยอะมาก

หลังจากนั้นกำหนดการก็คือเมื่อพาตัวพลายศักดิ์สุรินทร์
หรือว่ามัธุราชาทูตสันธวไมตรี
ที่ไปทำหน้าที่อยู่ที่ศรีลังกาถึง ยี่สิบสอง ปี

ไปอัญเชิญพระเกี้ยวพระเขี้ยวแก้วพระบรมสารีริกธาตุ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากลับมาถึงเมืองไทย

ก็กำหนดการวางแผนว่าจะพาตัวขึ้นรถบรรทุก

ไปที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย
อำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
ระยะห่างประมาณห้าสิบกิโลเมตร

แต่เดี๋ยวรอดูอาการของพลายศักดิ์สุรินทร์ก่อนว่า
เมื่อเขามาถึงแล้วอาการเป็นยังไง
ถ้ายังเพลียยังมีอาการไม่ค่อยแข็งแรง

แล้วก็ค่อยเคลื่อนย้ายต่อไปที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย
ดังนั้นอันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุด
คุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่สนามบินเชียงใหม่
เดี๋ยวเราจะมีให้ติดตามเต็ม

แล้วก็เตรียมเข้ารับการรักษาอาการเจ็บป่วยของเขา
วินาทีตอนเครื่องบินกำลังลงจอดครับคุณขวัญคุณผู้ชม
คือตื่นเต้นมากนะเอาจริงถือว่าเป็นการขนย้าย
คือสิ่งมีชีวิตที่ขนาดใหญ่มากๆของประเทศไทยเรา

ค่ะแล้วคือการขนย้ายพลายศักดิ์สุรินไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคุณผู้ชม
เพราะต้องมีการฝึกซ้อมมาตลอดระยะเวลาพอสมควรเลย
การฝึกซ้อมนำเข้าตู้เดินเข้าถอยหลังออก
ทุกอย่างต้องทำอยู่ภายใต้ความปลอดภัย
เพราะไม่ต้องการให้เขาตื่นตระหนกเมื่อเขาต้องถูกขนย้าย
นี่เรียกว่าเป็นท่านทูตก็ได้นะ เพราะว่าเป็นตัวแทนทูตสันถวไมตรี